มาดูเรื่องนี้จับได้หรือไม่

เขาบอกว่าทราบข่าวว่ามีจราเข้สิบตัว

จับได้หรือไม่ไปดูค่ะ

มันน่าจะแหกคุกออกไป แหกคุกออกมา

มากชาวบ้านตำบลกุแหละและอยู่ในอำเภอทุ่งใหญ่นะคะ

หลังจากทราบข่าวว่ามีจราเข้จำนวนสิบตัวเนี่ย
หลุดออกจากบ่อเลี้ยงในพื้นที่
จากนั้นฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขามีการประสานงานไปยังชุด

พร้อมกับเจ้าหน้าที่สังกัดกรมประมงนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสยามรวมใจปู่อินทุ่งใหญ่

ลงพื้นที่เพื่อตามล่าจับตัวจราเข้ที่มันหลุดออกจากบ่อเลี้ยง
เขามีการคุยกันวางแผนกันเป็นขั้นเป็น
เป็นตอนนะคือต้องแบบระดมกำลังใช้คำนี้เลยแล้วก็คุยการวางแผนการเป็นขั้นเป็นตอนแบ่งกำลังออกไปตามจุดต่างต่างที่คาดว่าเจ้าระเข้น่าจะไปหลบซ่อนตัวอยู่โดยเฉพาะตามแหล่งน้ำโอ้โหและไม่นานเจ้าหน้าที่ก็พบเจ้าระเข้จำนวนหนึ่งอ่าลอยคอขึ้นมาบนผิวน้ำอืมในลำห้วยเล็ก

ที่ก็ถอนตัวนะถอนกำลังกลับมาบริเวณที่พักบ่อเลี้ยงจระเข้ที่มันหลุดออกไปก่อนนะ คือเขาต้องวางแผนการตามล่า จับตัวอื่นๆอีกเพราะมันยังเหลืออีกตั้งสี่เนี่ย เจ้าของบ่อจระเข้เขาบอกว่า ครับใช่ สี่ตัวนะ

แล้วมันได้กลิ่นสาบจระเข้มันเลยคุ้ย มันคุ้ยคุณนึกนึกลักษณะของการคุ้ยของของของหมาออกไหม มันคุ คุ้ย แล้วมันคุ้ยจนเป็นรู
เป็นรูทำให้ตะแกรงมันอ้ามันเปิดออก จระเข้ก็เลยมองหน้ากันแล้วพากันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มองหน้ากันก่อนซ้ายขวาไปพวกเราลุย สามสองหนึ่ง เวรกรรมมองหน้ากันแล้วพร้อมออกเดินทางได้ ไปบ้าเหรอ สิบตัวมุดรูคลานหนีตามกันออกมา แต่ถ้าเกิดว่ามีความ
ยังไงเดี๋ยวนำเสนอให้ดู ใช่ น่าจะรูตรง นี้แหละ คุณ ดูดิ เอาแต่จระเข้มันไม่ได้ตัวใหญ่คุณดูดี อันนี้เขาอุดไว้แล้วใช่ไหม แต่มันเล็ก นิดเดียวนะ น่าจะเป็น รูตรงนั้นนั้นน่ะ นิดเดียวเองนะ

แล้วมันที่สำคัญคือมันขุดข้างใต้ลง

อคือรูตรงนี้มันเป็นตะแกงแต่ว่าสุนัขมันคุ้ยดินข้างล่าง
เออข้างล่างที่มันเป็นดินอะมันคุยลงไป
มันก็เลยทำให้มันสามารถแบบอย่างนี้ได้อีกนิดหนึ่ง
นั่นแหละคุณผู้ชมยังเหลืออีกสี่ตัวที่ยังจับไม่ได้นะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวมานำเสนอให้ได้ชมกันต่อ
ตอนนี้ชาวบ้านก็ยังหวาดหวันกันอยู่
เหมือนหนังพวกหนังแหกคุกเลย

มันมองหน้ากันซ้ายขวาไป เออ ตาต้องตา
หวังว่าจะตามจับให้ได้อีกสี่ตัวที่เหลือนะ